พาไปดูที่มาที่ไปของอำเภอสวนพึ่งกันแล้ว

โอ้โหบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วง

สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้ง
ในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่ลำน้ำพาชี
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับ
แต่ว่าแม่น้ำแห่งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแม่น้ำสายหลัก
แล้วก็มีความสำคัญกับคนแถวนี้เป็นอย่างมากครับ
ส่วนการผจญภัยในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้น

และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่บีแล้วสวัสดีคร บสวัสดีคัรับ

เห็นลำน้ำพาชีสวยสดงดงามแบบนี้

อันดับแรกเรามานั่งเรือหางยาวนะฮะ
ชมสองสองฝั่งธรรมชาติ

จากนั้น เรา จะไป ไหว้ต้นไม้ใหญ่ ทำอะไรต่อ ฮะ

และที่สำคัญต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับ
อยู่ตรงวังจระเข้พอดี
เดี๋ยวเราไปใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็ลงเรือกันเลยดีกว่าครับชูชีพ

ผู้ใหญ่ครับเป้าหมายแรกจุดแรกที่เราจะไปคือที่ไหนฮะ

ระหว่างทางนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างครับผู้ใหญ่

แล้วก็จะมีพวกแคมป์อ่าร้านกาแฟอย่างเนี้ยที่เห็นเนี่ยฮะ จุดยิงธนูนะฮะ อ๋อนี่เหรอฮะจุด

มาถึงแล้วครับ unseen สุด
บกนะครับแต่ยิงกลาง น้ำแบบ นี้ กลาง น้ำ อ่า

แข่งยิงธนูกันหน่อยดีกว่ากับผู้ใหญ่
ถ้าใครแพ้เดี๋ยวทำอะไรดีอะผู้ใหญ่
สองลูกใครได้แต้มเยอะสุดชนะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ลองก่อนเลยครับ
โอ้โหเก้า
มาครับยิงท่าธรรมดามันโลกมันไม่จำครับ
โอ้โหเป็นสิบห้า

ชนะไปสกอร์ สิบห้า คะแนนต่อศูนย์ครับเว้ย นำนะ

แต่มัน จะโหดเกินไป ไม่ต้องละฮะ หนึ่งสองฮะ เออ ครับ
ส่วนสถานที่ต่อไปครับผู้ใหญ่เราจะไปไหนกันดีครับ
ไปสักการะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวกะเหรี่ยงฮะ

นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่

ช่างกี้จุ ใช่ฮะประมาณสามร้อยปี
อายุประมาณ สามร้อยปีฮะ สามร้อยปี ครับ
เห็นว่ามีเหมือนกับอะไรพันอยู่

นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวตรงนี้มา ครับ
มากราบต้นมาไหว้ต้นไม้เนี่ยนะฮะ อ่า ฮะ
กลับไปก็ฝันถูกรางวัล
ทีนี้ก็มามาแก้บน
แต่เห็นบอกว่าตรงนี้เป็นวังจราเข้ด้วย
ใช่ นี่เลยฮะ ตรงนี้เลยฮะอ่ามันจะ มีถ้ำวังจระเข้ ตรงไหนฮะที่มันเป็นโพรง อ๋อ
เมื่อก่อนมีจระเข้นะฮะจระเข้เยอะ
และช่วงร้อนๆสายๆเนี่ยจะขึ้นมาตากแดด
พึ่งตัวเองเลยเรียกชื่อว่าวังจระเข้
แต่ว่าถ้าใครอยากสนุกอยากมันแบบนี้ผู้ใหญ่ครับ

ต้องมาที่หมู่บ้านท่ามะขามเลยนะ

ต้องที่ Slot Coffee Slow Bar ศูนย์
ก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าเก้าเก้าศูนย์ห้า ครับสวัสดีคั รับ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะครบ
สำหรับวันนี้ผมจุดงและสมบัติทั่วทาง

ชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่
พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง